ตลอดข่าวมา
นักรัมข่าวมาก

จากธนาคารกรุงเทพ

เพราะว่าเรามีของกินมาฝากคุณผู้ชมเยอะมาก

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อย
อิ่มน้ำสำราญกันในช่วงของตลอดกิน
วันนี้จะพาไปทานอาหารไทยแบบสำหรับตำรับโบราณ

แกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
ชายใดได้กินแกงแรงอยากให้ฝ่ายฝันหา
เอาไม่ขัดเลยเหรอ พอแล้ว

ไปเลยที่จังหวัดสระบุรีคุณผู้ชมครับ
ผมจะพาไปที่นี่นะร้านนี้น้องใบตอง
เขาบอกว่าอยู่คู่กับจังหวัดสระบุรีมาอย่างยาวนาน

เพราะฉะนั้นไปติดตามความอร่อยกันในช่วงของตลอดกิน
โดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
ตลอดกินทั่วถิ่นไทยกับรถคู่ใจของผมคันนี้
มาที่จังหวัดสระบุรีมาร้านนี้ครัวบ้านสวนนะครับ
เป็นร้านที่อยู่คู่กับจังหวัดสระบุรี
มาอย่างยาวนานถึงสามสิบกว่าปี
ไม่รอช้าไปติดตามความอร่อยกันเลย
ตอนนี้เจ้าของร้านอยู่กับผมแล้วนะครับ

พี่เปานะครับ เป็น เจ้าของร้าน ครับ สวัสดีครับ
เห็นบอกว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดเลยว่าอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับเฉพาะร้านอาหารนะครับ ผมก็เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดสระบุรีตอนนี้ครับครับ
อะไรนะที่มันทำให้ร้านของพี่เนี่ยมันถึงได้อยู่ยงคงกระพัน
เราเน้นคุณภาพ แล้วก็เน้นความอร่อยนะครับผม ครับ

เพราะว่าคำนึงถึงสุขภาพของลูกค้าที่มาทานข้าวนะครับผมครับ
คุณแม่เป็นคนแม่กองครับ
ก็จะเป็นวัตถุดิบเป็นสูตรของคนแม่กอง
รสชาติของแต่ละเมนูก็เลยถูกอกถูกใจ

ก็มีเซตของผักต้ม กะทินะครับผม อ่า

แต่ละอย่างที่มาจัดในชุดนี้

ใช่ครับผมอันนี้ปลาทูแบบจัมโบ้เลยครับผม

ใครที่ชอบทานน้ำพริก

ลองสั่งกันดูนะครับรสชาติจะจัดจ้านหน่อยนะ
เอาล่ะไปดูเมนูต่อไปกันบ้างดีกว่า

ถ้ามันใหญ่เกินไปบางทีรสสัมผัสของมัน

แล้วก็มีเครื่องต้มส้ม ที่เราตำเราเองนะครับผม ครับ

ขิงเนี่ยมันช่วยทำให้เราระบายท้องได้ด้วยนะครับ

แล้วก็มะเขือยาวเป็นสมุนไพรไทยเราอีก

รสชาติจัดจ้านอร่อยมากครับ

มันเข้ากันดีกับน้ำซุปที่มันเปรี้ยว

ครับ
การเดินทางมาที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ ครับ

จังหวัดสระบุรีไม่ต้องขึ้นสะพานเลี้ยวขวา

ในช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทย

ผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม

คุณผู้ชมก็ส่งมาว่าโอ้โหน่ากินจริง

ต้องสดต้องอร่อยต้องสะอาดด้วย
ร้านที่จะพาไปเนี่ยเป็นร้านหอยทอด
ต้นตำรับเลยเป็นสูตรที่ทำมาอย่างยาวนานสี่สิบปีแล้ว
แต่ว่าปีนึงไม่ได้ทานได้ทุกวันนะ
เป็นช่วงเทศกาลเท่านั้น

จะพาไปที่บริเวณศาลเจ้าพ่อปึงเท่ากงจังหวัดสุโขทัยนะคะ
งิ้วเขาจะจัดอย่างยิ่งใหญ่เป็นเวลาสิบวันสิบคืน
โดยจะมีการแสดงงิ้วแล้วก็มีการละเล่นต่างด้วย
มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าต่างเป็นจำนวนมาก

หอยทอดโบราณร้านนี้นะคะ
เพราะว่าจริงแล้วมันเป็นร้านที่อร่อยมาก
แล้วก็มีคนมารอซื้อกันเป็นประจำทุกปีเลยนะคะใช่ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกงานนี้ว่าเทศกาลหอยทอด
เพราะมีพ่อค้าแม่ค้ามาออกร้านขายหอยกันเยอะมาก
หอยทอดที่เป็นระดับตำนานในงานงิ้วสารเจ้าพ่อปึงเท่ากง
ก็คือร้านหอยทอดโบราณคุ้งเจ้าเก่าผู้นี้นี่เอง
คนนี้คนนี้ ใช่ค่ะเฮียคุ้งก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
ขายหอยทอดในงานงิ้วสารเจ้าพ่อปึงเท่ากงเนี่ยมาสี่สิบปีแล้วนะคะ
สำหรับสูตรหอยทอดที่ขายก็จะเป็นสูตรโบราณเลย
สืบทอดกันมาหอยของทางร้านเนี่ย จะสดมากสดใหม่มาก เป็นไง
ใช่ค่ะดูสีของหอยก็รู้นะคะ
และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แป้ง

จุดเด่นของหอยทอดมันต้องเป็นแป้งกับหอยเท่านั้นนะ
พอหอยกับแป้งเนี่ยที่มันสดแล้วมันได้มาตรฐานได้คุณภาพเนี่ยนะคะ
พอมาทอดแล้วมันก็จะให้สีเหลืองกรอบอร่อย
ไม่เหนียวไม่อมน้ำมันมากนะคะ
สำหรับหอยทอดที่ร้านนะคะปีนึงขายครั้งเดียว
ก็คือช่วงงานงิ้วสารเจ้าพ่อปึงเท่ากงนั่นแหละ
อย่างที่บอกไปไม่ได้หากินกันง่าย

เขาจะขายสาระเป๋าขนมจีบ
ขายอยู่ในตลาดสวรรคโลกถือว่าปีนึงได้กินเพียงครั้งเดียวจริง
สำหรับใครที่อยากจะลองชิมปีนี้ยังทันนะคะ
แต่ว่าถ้าหลังจากวันนี้ไม่ทันแล้วเพราะว่าจัดถึงวันนี้วันสุดท้าย
ใช่ค่ะวันที่แปดกรกฎานะคะ
ใครยังไม่ได้กินวันนี้อยู่สุโขทัยไปเลยโคไทย
งั้นรีบไปรีบไปเลยนะเพราะว่าวันนี้วันสุดท้าย
แล้วเขาบอกว่าหอยทอดในงานนี้หนึ่งปี
กินได้มีทานแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวสิบวันเท่านั้น
โหดมากเลยนะโหด มากค่ะหมดงานนี้หรอปีหน้าเลยนะ
วันนี้วันสุดท้ายด้วยชาวสุโขทัยไปทานกันให้ ได้นะเดี๋ยวสิ ไปตอนนี้กลับมาอ่านข่าวไม่ทันจะจบรายการเดี๋ยวเขาไม่จ่ายค่าตัว งั้น คุณพาดิฉันไปหน่อยได้ไหม อยากกินหอยทอด งั้นจ่ายค่าตัวก่อนเหรอ

เป็นที่เคารพสัทธาของทั้งชาวไทยทั้งชาวพม่าเลยนะคะ
เพราะว่าท่านได้ละสังขารไปแล้ว
แต่ร่างของท่านเนี่ยเผาไปแล้ว

ถูกต้องแล้วจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
ชาวระนองเคารพและสักการะ

ก็มีบ้างถูกเล็กน้อยลอตเตอรี่สองตัวอะไรอย่างนี้ได้
คืออย่างผมติดติดขัดเรื่องตังค์เนี่ย

ก็ถึงบอกว่ามันก็ได้ด่วนแบบชื่อของท่านจริง

ณ วัดวารีบรรพต ตำบลบางนอน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง
สถานที่แห่งนี้มีตำนานเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์
ของหลวงพ่อด่วนถามวโร
เกจิอาจารย์ชื่อดังที่ได้แสดงปาฏิหาริย์
หลังจากละสังขารด้วยอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี หรือ หกสิบเก้า พรรษา
และได้แสดงปาฏิหาริย์หลังจากประชุมเพลิงแล้วศพไม่ไหม้
ทำให้หลวงพ่อด่วน จึงเป็นที่ศรัทธาของชาวไทยและชาวพม่า
ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดระนองอย่างยาวนานนับสิบปี

ยังพูดกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือ
หนึ่งในตำนานแผ่นดินที่จารึกเป็นประวัติศาสตร์
เมื่อละสังขารไฟก็ไม่อาจเผาผลาญร่างกายท่าน
นำท่านชาปนกิจแล้วตั้งสามรอบในหนึ่งวัน
ปรากฏว่า ฝนจากไหนไม่ทราบ
ตกลงมาก็เจาะจงตรงบริเวณที่เผาศพปู่แรงมากครับ
เหมือนกับเป็นการที่ว่ามาทำให้ไฟมันดับ
ตอนขณะที่ปู่ยังมีชีวิตปู่ปู่เคยพูดไว้หลายครั้ง
ปู่บอกว่า ถ้าปู่ตายไป
ไม่อนุญาตให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือใครเอาร่างปู่ไปเผา
หลายคนเนี่ยตกใจกับภาพที่เห็น
ร่างของปู่ไม่มีร่องรอยแห่งการถูกไฟไหม้แม้แต่น้อย

จากปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อด่วน
เกิดเป็นพลังศรัทธาอันแรงกล้าของชาวบ้าน
เจ้าอาวาสวัดวารีบรรพฤษองค์ปัจจุบัน
จึงได้บรรจุร่างของหลวงพ่อด่วน
ที่มรณภาพแล้วไว้ในโรงแก้ว
เพื่อให้ประชาชนผู้เลื่อมใสได้กราบไหว้สักการะบูชา

ซึ่งถือเป็นความเชื่อของผู้คนที่นี่
นั่นก็คือการเดินรอดโลง
คนจังหวัดระนองก็จะมาเคารพนับถือท่าน
แล้วก็การเจ็บป่วยด้านส่วนใหญ่จะเป็นด้านหลังนะ
ผมก็จะมารอดว่าขอให้ผมหายการเจ็บป่วย

แล้วก็เคยขอพรอยู่บางครั้งก็เคยพรอยู่
คือขอพรเวลาที่ว่าตัวเองไม่ไปติดขัดอย่างเงี้ย
ก็คือกลับขอพรท่านนะ
ที่นิยมเอาเป็นว่านิยมที่จะมาสะดอกเคราะห์

ส่วนมากก็จะมาขอพรในเรื่องของการให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ในเรื่องของการขอขอหวยก็มี
แต่การลอดโลงของปู่เนี่ยจะต้องมีกฎอย่างหนึ่ง
ก็คือว่าไม่ให้นำพระบูชาหรือพระเครื่องลอดลงปู่
เหตุผลก็คือว่าปู่ท่านไม่อนุญาตให้พระบูชาเนี่ยอยู่ใต้ท่าน
เพราะท่านเป็นคนเคารพครูบาอาจารย์
ท่านจะรู้สึกไม่ดีถ้าเกิดว่ามีพระพุทธรูปพระบูชาหลวงปู่
หลายท่านที่เป็นเกจิคณาจารย์เนี่ยไปอยู่ใต้ท่าน
สิ่งที่ชาวบ้านได้พูดกับพระอาจารย์อยู่เรื่อยเนี่ย
ที่ได้ขอพรได้หลวงพ่อด่วน
ท่านก็ขอพรได้ด่วนเช่นกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่
แต่ชาวบ้านที่จังหวัดระนองเชื่อกันว่า
เหตุการณ์เหนือฟ้าใต้บาดาลในครั้งนี้
เกิดจากบุญญานุภาพและบุญญาบารมีของท่าน
เชิญสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ได้ที่วัดวารีบรรพต
ตำบลบางนอน ริมถนนเพชรเกษม
ห่างจากอำเภอเมืองระนอง สิบ กิโลเมตร
และนี่คือ หนึ่งในตำนานของแผ่นดิน
กจารึกให้เป็นประวัติศาสตร์ หลวงพ่อด่วน ธามว
เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่จังหวัดระนอง
บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องอะไรแบบนี้
คนไทยนะอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์เราก็นับถือนะคะ
เอาล่ะใครอยากจะขอพรขออะไรก็ไปกันได้จังหวัดระนอง
หน้าจอไลน์ของเราคุณผู้ชมขอกันมาเยอะมาก
ขอให้กับทุกคนทุกชีวิตนะครับ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้ด้วย

คุณผู้ชมก็ยังสามารถส่งกำลังใจมาทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
รวมถึงเกาะติดภารกิจนี้ไปพร้อมกับเราได้เช่นกันค่ะ
เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่
ช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับท่านนี้คุณลุงทวี
เป็นผู้ที่ประดิษฐ์เครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง

มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลก

คืออะไรเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้ยังไม่เฉลย